นายเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานในพิธีฝังทำลายชิ้นส่วนเครื่องในและเนื้อสุกรของกลางลักลอบนำเข้าผิดกฎหมาย
โดยของกลางมีจำนวนมากถึง เจ็ดแสนสองหมื่นสามพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก กิโลกรัม
คิดเป็นมูลค่า หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ล้านบาท ซึ่งจำเป็นต้องใช้รถบรรทุกสิบล้อพ่วง สามสิบห้า เที่ยว
รถบรรทุกสามเที่ยว รถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์หนึ่งเที่ยว
ถือว่าเป็นจำนวนที่มากที่สุดเป็นประวัติการที่เคยดำเนินการมา
นายเฉลิมชัยเผยว่าการปราบปรามการลักลอบนำเข้าชิ้นส่วนเครื่องในและเนื้อสุกรผิดกฎหมาย
เป็นการปกป้องเกษตรกรผู้เลี้ยงสุกร โดยเฉพาะรายย่อย และยังถือเป็นการคุ้มครองผู้บริโภค
เนื่องจากชิ้นส่วนเครื่องในและเนื้อสุกรที่ลักลอบนำเข้าโดยไม่ผ่านการตรวจสอบ
มีเชื้อโรคระบาดต่อสัตว์และไม่ปลอดภัยต่อผู้บริโภค รวมถึงทำลายกลไกราคาสุกรภายในประเทศ
สร้างความเสียหายต่อระบบการเลี้ยงสุกรของประเทศไทยอย่างมหาศาล